แต่ก่อนอื่นอยากให้ติดตามข่าวสารกันก่อน

ไปดูเรื่องของพิธีกรรมที่จังหวัดแพร่กันก่อนครับ
เขาบอกว่าทำเฉพาะช่วงเวลาที่มีใครเจ็บป่วยจนไม่สามารถรักษาได้
เขาจะทำพิธีกรรมแบบนี้ครับ
ดูแล้วเข้มขลังน่ากลัวนะ

ชาวบ้านนะครับเขาเรียกว่าผีมะกวัก หรือนางกวัก

เขาบอกกันว่าจะทำเฉพาะตอนที่มีผู้ป่วยป่วยในบ้านนี่แหละ
แล้วไม่สามารถรักษาให้หายได้
ไปหาหมอก็ไม่หาย
ก็เลยต้องมาทำพิธีแบบนี้ครับ

เขาบอกว่ามีคุณยายท่านหนึ่งเป็นชาวบ้านบ้านกาด
ตำบลบ้านกาดอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
ท่านเนี่ยนะฮะป่วยหนัก
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็ไม่หาย
แต่อย่างนี้มีพระอาจารย์ท่านทักว่า
ยายคนนี้ถูกสัมภเวษีเข้าสิงร่าง

ลูกหลานก็พามาทำพิธีผีมากวัก

ค่ะ สำหรับพิธีการนะครับ

ผู้ทำพิธีเนี่ยจะต้องนำขันครูเข้าไปในห้องลับนะ

เขาจะมีพิธีขึ้นขันครู
แล้วก็มีมะกวักที่ทำมาจากไม้ไผ่
ที่เป็นทรงกลมคล้ายกับใส่ดักปลา
แล้วไอ้ห้องลับที่เขาเข้าไปนั่นน่ะ

เข้าไม่ได้เดี๋ยวผีไม่มา

เขาบอกว่าไอ้มะกวักที่ผมเล่าให้ฟัง

นำมาจากไม้ไผ่ที่ยาวประมาณสักสองศอก

ทำแบบอารมณ์คล้ายแขวนอะ
ไม่ใช่แขวนสิแขนคุณผู้ชม
คล้ายกับเหมือนเป็นแขนออกมา

เขาสอดออกไปในรูของมะกวัก

แต่แท้แล้วมันก็คือเหมือนกับเป็นสัญลักษณ

ระหว่างนั้นก็จะมีการนำข้าวสารมาใส่กระด้ง

เสื้อผ้าของผู้ป่วยมาวางเอาไว้ด้วย

ทางญาติของผู้ป่วยจะสอบถามสาเหตุอาการป่วยจากคุณยายก้าน
หากได้คำตอบที่ใช่มะกวักจะยังไง ยังไง
เอียงข้างเอาแขนมาชี้ที่ข้าวสาร

ไม่ใช่ แต่ถ้าสายไปสายมาอารมณ์เหมือนสายหัว คือ

เขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมความเชื่อของชาวบ้าน
คุณผู้ชมครับดูแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วย
ถูกต้องค่ะก็แปลกเหมือนกันเพิ่งจะเคยเห็นผีมากกว่า
หรือว่าผีนางกวักแบบนี้

แต่อันนี้เป็นพิธีกรรมความเชื่อที่สืบทอดกันมานะคะ